ร่วมกันไปขึ้นศาลตายายแห่งใหม่
เขาบอกว่าเรื่องนี้คุณภาพล้วนมาแบบเน้น

อะไรจะขนาดนั้นงั้นไปส่องไปดูด้วยกันในช่วง
ส่องทั่วไทย
คุณคุณชนะคุณบอกดิฉันว่าจะชวนไปขึ้นศาล

ใช่แต่ที่ศาลที่พูดถึงเนี่ย
ไม่ใช่สารนู่นนี่นั่นอะไรแต่ว่าเป็นสารตายายแห่งใหม่

เอาช่องเขามากันเพียบคุณผู้ชมดูดิ
นึกว่าคุณจะไปขึ้นข้อหาพรากผู้เยาว์
ไม่มีข้อหาแบบนั้นไม่เอา

ที่บริเวณหลักกิโลเมตรที่ ยี่สิบเจ็ด
ถนนสายศรีขอรภูมิสนมรัตนบุรี
บอกละเอียดยิบเลยนะถามว่าอยู่แถวไหน

ที่นี่ฮะคุณผู้ชมที่อำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์
อยากจะให้รู้อยากจะให้เห็นว่ามาที่นี่มันมีจริงนะ
ชาวบ้านมากันเป็นพันคนฮะ
ร่วมพิธีบวงสวงศาลหลักกิโล
ของตาจันตาเซและยายมี

เคยให้โชคกับชาวบ้านมาแล้วหลายงวด

แต่บางคนแพ้แล้วผ่าน

พานไปทำลายทุบสารเก่าจนพังไง
ก็มีจำได้ตอนนั้นข่าวออกเลย
นี่ไงก็เลยต้องมาทำการขึ้นศาลใหม่
ให้แล้วยังไงล่ะชาวบ้านที่เขาโชคดีบอกได้โชคมาถึงเจ็ดงวดติด
เขาก็มาสร้างสารแห่งใหม่ให้กับที่ตรงนี้ครับโอ้โหบอกเลยนะว่า
ล่าสุดก่อนล่าสุดล่าสุดล่าสุดยังไงล่ะมีคนได้โชคหลายคนอะ
กับสองงวดที่ผ่านมาก็มีด้วยก็เลยระดมทุนกัน
ช่วยกันสร้างสารแห่งใหม่นี้ขึ้นมาชาวบ้านเขามากันเนี่ย
นำดอกไม้ทูบเทียนมาจุดนะแล้วก็ขอโชคลาภวันที่สิบหกนี้
น้องใบตองคุณสุภาษาราคุณพร้อมแล้วหรือยัง

ไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่ ยังยังไม่ค่อยมีอะไรในใจ
ถ้าคุณผู้ชมยังเป็นเหมือนสองสาวยังไม่มีอะไรในใจงั้นไปดูตรงนี้
เพราะว่าอะไรเขามีการนำขันน้ำมนต์ที่มาร่วมประกอบพิธีเนี่ย
มาไล่มาดูว่าเอ๊ะเห็นอะไรกันบ้าง
แล้วในช่วงพิธีก็มีนี่แผงลอตเตอรี่แผงลอตเตอรี่
มาเรียงรายอยู่ตรงนี้ให้ได้เลือกสรรกันอีกด้วย
แล้วงานนี้บอกเลยนะโอ้โหหลายคนยิ้ม
เขาบอกว่าตรงนี้แหละรัตนบุรีนี่แหละคราวนี้ต้องมา
เมตรตรงเนี้ยมันออกไปหมดแล้ว มีเพียงแค่รัตนบุรีที่ยังไม่ได้ออก อ้อเหรอ ค่ะ กำลังนึกอยู่ว่ามันออกอะไรไปแล้วบ้าง มันออกไปหมดแล้วเขาบอกว่า
ออกไปหมดแล้ว อ๋อตรงศรีขอรภูมิออกแล้ว ตรงสุรินทร์ออกแล้ว ใช่ ใช่เดี๋ยวให้ดูอีกทีนะ

หลักกิโลเมตรเนี่ยตรงคำว่ารัตนบุรียังไม่ได้ออก
อาจจะพร้อมออกเดินทางได้ในงวดนี้
สอง หนึ่ง ไป มันไม่มีใครรู้หรอกว่ามันจะออก
อกไหมแล้วถ้าเกิดว่ามันไม่ออกก็อย่าไปทุบสารอีกนะ

ไม่ต้องโทษใครโทษคุณชนะเท่านั้นนะคะ